ยังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกหลายพื้นที่หลายจังหวัดเราตรวจสอบกันเป็นอุทาหรณ์เป็นเครื่องเตือนใจกันนะคะ
ไปที่จังหวัดอ่างทองก่อนค่ะคุณผู้ชม สภาพรถตู้โดยสารที่ขนคนเนี่ยนะคะ ขับมาที่บริเวณถนนสายเอเชียค่ะ
ขึ้นนครสวรรค์หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเก้าบวกเก้าร้อย หมู่สี่ ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ในรถตู้สี่คนนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องมือตัดถ่างช่วยเหลือออกมา
เพราะว่าฝนตกตลอดทั้งคืนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ

ก็นายนัทพงศ์หงหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์พยายามจะแซงรถบรรทุกพ่วง
บริเวณหน้าวัดราชบำรุงหรือวัดตาเจีย
ซอยเทศบาลบางปู หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถนนสุขุมวิทขาออก
ตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
ที่รถจักรยานยนต์จะสายไปมาแล้วก็เสียหลักล้มลง
ถูกรถพ่วงซึ่งเบรกไม่ทันทับคนขับ

กระโหลกแตกใบหน้ายุบเสียชีวิตคาที่
ตำรวจคุมตัวคนขับรถพ่วงไปสอบสวน
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
พาไปดูที่เมืองเก่าอายุทยากันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำร่างของนายชาลีวุฒิพักดีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
หมดสติอยู่ในคลองส่งน้ำชลประธานริมถนนสายบ้านกลึงสายกลาง
ตำบลพระขาวอำเภอบางบานขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็พยายามอะค่ะยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจแต่นายชาลีเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ส่วนสาเหตุตำรวจก็คาดว่านายชาลีอาจจะขี่รถจักรยานยนต์
ข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งของถนนซึ่งเป็นสะพานข้ามคลอง
แล้วรถเนี่ยอาจจะเสียหลักตกลงไปในคลองจนทำให้เสียชีวิตนะคะ ครับ
ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชนะคะเกิดอุบัติเหตุ
ก็คือนายเรวัตคำเหลืองอายุ ยี่สิบเก้า ปีมีอาชีพก่อสร้าง
หลังจากที่ขี่รถจักรยานยนต์แซงซ้ายรถบรรทุกหกล้อ
แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อเนี่ยทับร่างเสียชีวิต
บริเวณถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี
ใกล้สี่แยกท่าหินท้องที่หมู่ที่เก้าตำบลเปลี่ยนอำเภอศรีชนนะคะ
ตอนนี้ญาติก็ติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกหกล้อคู่กรณีนั้นก็ถูกควบคุมตัว
ไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
สำหรับนายเรวัตนั้นถือว่าเป็นศพที่สอง
ในช่วงเจ็ดวันอันตรายของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างครับ

หน้าป้อมตำรวจ สี่ศูนย์สอง อำเภอแม่สอด
เกิดอุบัติเหตุรถชนกันสามคัน
รวมทั้งรถฉุกเฉินแล้วก็มีผู้บาดเจ็บรวมถึงสิบสองคนนะครับ
หนึ่งในนี้เป็นผู้ป่วยอยู่ในรถฉุกเฉินนี่แหละครับ
ส่วนสาเหตุเกิดจากรถกระบะทางตรง
พุ่งชนรถเก๋งที่ติดไฟแดงอยู่
ก่อนที่รถเก๋งที่ติดไฟแดงจะกระเด็นไปกระแทกรถฉุกเฉิน
ซึ่งรถฉุกเฉินนั้นไปรับคนป่วยหนักมานะครับ
รถฉุกเฉินถลายไปชนเสาไฟฟ้า
ขออภัยเสาไฟแดงล้มลง
ด้านของตำรวจจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดระยองนะคะ
ที่จุดบริการของมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยอง
จุดเกาะลอยริมถนนสายระยองบ้านค่ายค่ะ
เข้าตัวเมืองระยองก่อนถึงสี่แยกเกาะกลอย
ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนี่แหละค่ะ

ที่ยังไม่ได้แกะพลาสติกห่อหุ้มสองโลง
มาตั้งบนเหล็กเนี่ยนะคะบนขาตั้งเหล็กเนี่ย
แล้วก็มีป้ายเขียนบอกว่านายเมาแล้วขับ
ชาตะ สิบสาม เมษายน สี่สิบ

นี่รถวิวแชร์อะไรก็อยู่ตรงนี้
คนเห็นก็กลัวเหมือนกันนะ
คุณดูสิทั้งเกิดทั้งตายเนี่ยช่วงเทศกาลทั้งนั้นเลยอะ

เพื่อเตือนสติประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน
ไม่ให้ประมาทอาจจะช่วยลดอุบัติเหตุได้บ้างนะคะ
ส่วนประชาชนที่ต้องการจะใช้โลงศพเนี่ย
ก็สามารถมาติดต่อได้ที่ตู้บริการจุดเกาะกลอยได้ทุกวัน

คือเรียกว่าทำครั้งเดียวเนี่ยได้สองประโยชน์เลย

สองหากจำเป็นต้องใช้สำหรับคนที่อาจจะไม่มี
เป็นศพไร้ญาติหรือไม่มี ค่าใช้จ่ายไม่มีเงินตรงนี้ ครับ

ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูลจากนายวรรณภพสามน
หัวหน้าตู้จุดเกาะกลอยมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ ครับ